ฉีกกฎหมายสงฆ์ทางแก้ปัญหาวิกฤตศรัทธาที่เกิดขึ้นในวงการ

ถามตรงๆกับจอมขวัญคืนนี้
จะถามตรงๆจากพระเมธีธรรมาจารย์
ติดตามได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์